คนดูข่าวแล้วบอกว่าเดี๋ยวนี้คนเราตายด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องจริงนะคะ
เคสที่แม่ห้องศรนี้ก็เหมือนกันค่ะ

ผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
กินเหล้ากันเสร็จปุ๊บพอเริ่มเมาได้ที่
ผู้ชายสองคนก็เริ่มเหมือนกับว่ามีการโอ้อวดอะ

อวดว่าใครหนังเหนียวกว่ากันค่ะพี่อุ๋ย ใคร หนังเหนียวเหรอ

ดคนที่สองอวดอวดกันไปอวดกันมาอีกคนนึงดูท่าสู้ไม่ได้ทำไงรู้ไหมคะเดินเข้าไปในห้องนอน

แล้วยิงหัวอีกคนนึงกลางวงเล่า

ไม่น่าเชื่อว่าคนเราจะฆ่ากันตายแบบนี้อะ
คือหนังไหนที่ว่าเหนียวเจอปืนนัดเดียวคือจอดเลยจริงนะคะ
นี่คือเป็นนาทีที่ตำรวจสพแม่ห้องศรค่ะ

แล้วก็เจอผู้ชายคนนี้เสื้อสีส้มเนี่ย

เจ้าหน้าที่ก็สามารถจับตัวได้โดยที่ไม่ได้มีเหตุรุนแรงเกิดขึ้น
แต่ข้างกันมีกองเลือดตกอยู่
และที่โต๊ะสังสรรค์ก็เต็มไปด้วยอาหารแล้วก็เครื่องดื่ม
คนเจ็บเนี่ยถูกนำส่งโรงพยาบาลศรีสังวาน

สอบสวนในเงินในเงินเล่าบอกว่า

เขากับคนตายแล้วก็ผู้หญิงหนึ่งคนนั่งตั้งวงดื่มกันอยู่
หลังจากนั้นพอเริ่มกลุ่มได้ที่
นายเงินกับนายพันธชัยก็อยากจะโชว์หญิงอะค่ะ

แล้วยิงใส่หัวนายพันธชัยจนเขาบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลค่ะ
เช้าวันนี้ญาติและเพื่อนผู้ตายก็มารอรับศพที่โรงพยาบาล

คือเพื่อนของผู้ตายที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยจริงเป็นคนนิสัยดีเงียบ

และจริงแล้วเนี่ยผู้ตายกับคนก่อเหตุเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อนสนิทกันด้วยนะ
งงอยู่เหมือนกันว่าผู้ตายไปกินเหล้าบ้านคนก่อเหตุได้ยังไง
บ้านอยู่ห่างกันตั้งสี่กิโลเมตร
ตอนนี้ยังไม่มีครอบครัวของคนก่อเหตุติดต่อมาแสดงความเสียใจ
หรือว่าพูดคุยเจรจาอะไรเลยค่ะ

ไม่มาตั้งแต่ตั้งแต่ มีเหตุการณ์เกิดขึ้นไม่มาดูศพไม่มาติดต่อเรื่องกับญาติ

ภรรยามีลูกติด
ไม่ใช่ครับอันนั้นอันนั้นเขา รู้แล้ว ครับ
อันนั้นมันแก่แล้วครับแก่มันรุ่นเดียวกับผมเนี่ย
แล้วเขาไปกินเหล้าด้วยกันยังไงเขารู้จักกันได้ไง
ผมก็ไม่รู้ครับอันนั้นผมไม่รู้ครับเพราะว่าผมไม่ได้ ไปคบหาสมาคมอะไรเขา
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจบ้านหลังเกิดเหตุนะคะ
ในเงินเนี่ยถูกจับตัวไปแล้วบ้านก็เลยถูกปิดทิ้งไว้ไม่มีใครอยู่
บ้านข้างเคียงก็เหมือนกันแต่ว่าเห็นมีกระทงเส้นไหว้วางอยู่หน้าบ้านด้วย
เลยคิดว่าอาจจะเป็นกระทงที่ญาติผู้เสียชีวิตเอามาวางไว้ในการทำพิธีเรียกดวงวิญญาณผู้ตายกลับบ้านนะคะ
คนในหมู่บ้านนะคะเขาบอกว่าปกติก็ไม่ค่อยได้คลุกคลีกับผู้ตายเท่าไหร่
ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าเขานิสัยใจคอเป็นยังไง
รู้แค่ชอบดื่มเหล้าแล้วก็ชอบล่าสัตว์
จริงเมื่อก่อนเนี่ยคนตายก็เคยมีภรรยานะคะ
แต่ด้วยความที่ดื่มเหล้าหนักมากชอบดื่มมากภรรยาก็เลยแบบโอ้อยู่ไม่ไหวแล้วก็ทิ้งไป
ผู้ตายก็เลยอยู่คนเดียวนะคะ
ทางด้านของผู้อำกับการสพเมืองแม่ห้องศรบอกว่า
จากการสอบสวนไม่ใช่เรื่องชู้สาวหรอกแต่เป็นเรื่องความเมา
แล้วก็อยากจะโชว์หญิงอวดสาว
เบื้องต้นแจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
แต่ว่าอันนี้พอเขาตายแล้วเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะมีการแจ้งข้อเก่าหาเพิ่มหรือเปล่า